มาดูที่เรื่องของเหตุการณ์รถชนแล้วหนีกันหน่อย
แต่คำถามเจ้าของบ้านขอถามประโยคนึง

แล้วที่สำคัญเป็นรถของตำรวจด้วยนะครับ
เขาก็ตะโกนเสียงดังอยู่นะ

ใช่ใช่รถก็สะเทือนประตูบ้านก็สะเทือน

คนขับรถเหมือนจะจอดแล้วลงมาหรือเปล่า

ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าว่าถอยรถชนรั้วชาวบ้านดังขนาดนี้
แล้วทับมิเตอร์น้ำด้วยสักพักหนึ่งถอยอยู่แป๊บหนึ่งนะ

ชาวบ้านก็เอ๊ะเดี๋ยวตำรวจจะลงมาดูหรือเปล่า
ชนประตูบ้านแล้วนี่ชนใช่ไหมชนหรือเปล่า

ถอยหลังอีกสักรอบหนึ่งสักพักหนึ่ง

ซอยค่อนข้างจะแคบเลย แคบหน่อยมันมีโต๊ะเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วก็มีหน้าบ้านของชาวบ้านเนี่ยมีกันศาสตร์ยื่นไป

แล้วทำไมคุณตำรวจไม่ลงมาดูบ้านฉันหน่อยหรืออย่างไร

เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่าตำรวจสพพระสมุทรเจดีต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อ
เพราะว่าข้างรถมันมีสติ๊กเกอร์ชัดเจนนะครับ
ขับรถถอยหลังมาชนรั้วของชาวบ้านซึ่งเปิดเป็นร้านขายของ
จริงชาวบ้านเห็นว่าเอ้าท้ายรถตำรวจก็ยุบนะ

คือป้าเจ้าของบ้านเองก็ตะโกนเสียงดังเหมือนกันว่าชนประตูไหมน่ะ
สุดท้ายแล้วก็ออกไปเลยครับ

ชาวบ้านแบบโอ้โหต้องมาช่วยกันซ่อมประตูเลยเพราะว่าประตูบ้านเปิดไม่ได้

ทำไมคุณตำรวจไม่ลงมาดูกันหน่อย
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านค้าที่จุดเกิดเหตุ
ไปเจอคุณตำรวจพอดีครับคุณผู้ชมมาแล้ว

ชี้แจงแบบนี้วันนั้นมากับเพื่อนตำรวจสองคน
ทีนี้มารู้ทีหลังคือตอนแรกมาตรวจตู้แดงก่อน
แล้วก็ถอยตรงนี้ถอยเป็นประจำเพราะมาตรวจบ่อย
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยด้วยความที่ซอยมันแคบ
แล้วฝั่งขวาที่คุณผู้ชมเห็นมันมีม้าหินอยู่ใช่ไหม
มีเด็กนั่งอยู่มีข้าวของเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ฝั่งซ้ายก็มีรถสีขาวคันนั้นห้าประตูจอดอยู่
ก็เลยแบบไม่รู้จะถอยยังไงมันก็แคบ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปถอยชนประตูชาวบ้าน
ด้วยความเกร็งคุณผู้ชมแล้วก็ไปเหยียบมิเตอร์น้ำด้วย
มารู้อีกทีตอนเจ้าของบ้านโทรไปบอก
คุณตำรวจคุณตำรวจมาชนประตูบ้านฉันทับมิเตอร์น้ำบ้านฉันด้วย
สุดท้ายก็ต้องไปเคลียร์กันว่าจะชดใช้เท่าไหร่
จนกระทั่งมาเห็นข่าวเพราะเพจเขาเอาไปโพสต์
ก็เลยเดินทางมาขอโทษคุณป้าถึงหน้าบ้านเลย
คุณป้าอะคุณตำรวจมาขอโทษแล้วคุณป้าจะว่ายังไงไปฟังครับ
ปกติก็ จังหวะชนมันไม่ได้ยินจริงต้องขอโทษด้วย
ไม่รู้เรื่องตอนที่นู่นขับรถออกไปตรวจตรงไกลแล้วล่ะ
ก็ พอดีเจ้าของที่บ้านเจ้าของที่ติดตู้แดงก็ โทรไปประสานว่า
แล้วก็เหยียบมิเตอร์น้ำเขาเนอะ
ประสานเขาว่าช่วย คุยช่วยนี่หน่อยเดี๋ยวช่วยหา
ช่างช่างด้วยว่าซ่อมเท่าไหร่ยังไง

คือว่ามันจบแล้วก็เลยจะมาขอโทษ

ป้าก็ไม่ติดใจอะไรก็ขอบคุณ
ขอบคุณป้าที่ไม่เอาเรื่องไม่อะไร
เอาเป็นว่าคุณป้าไม่ติดใจแล้วเพราะคุณตำรวจเขาซ่อมให้
ใช่ค่ะ แล้วก็มาขอโทษถึงบ้านเลยด้วยนะคะนะครับ